เป็นกลุ่มวัยรุ่นอีกเหมือนกัน ไปเที่ยวสถานบันเทิง มีทั้งเหล้ามีทั้งเพื่อนเยอะแยะมากมายสุดท้าย ออกมาหน้าร้านคอมเมนต์กันค่ะ แล้วก็ตีกันเลยนะคะ กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ค่ะ เป็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเดินมาหน้าสถานบันเทิง ซึ่งด้านหน้าก็มีรปภใช้ไฟฉายส่องไปมาเห็นไหมคะน่ะรค่ะ ปภใช้ไฟฉายส่องไฟไปมาแล้ว
นะคะตำรวจบอกว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความเลยนะ ซึ่งตำรวจบอกว่าสถานบันเทิงแห่งเนี้ยทะเลาะวิวาทกันบ่อยมาก แล้วก็เคยถูกสั่งปิดให้บริ